นี้ก็เป็นการแพ้ที่

เดี๋ยวไปดูทั้งหมดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
กับเกมนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งด้วยครับ ผลล่าสุดที่เพิ่งจะจบกันไปนะครับ
เราก็ยังไม่มีภาพไฮไลท์มาให้ติดตามกันนะครับแต่ว่ารายงานเกมกันได้ก็คือ
แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหกนะครับการเล่นในบ้านของบุรีรำเจอกับเอฟซีโซ
ทีมจากเกาหลีใต้ซึ่งเป็นรองแชมป์เอฟเคครับของเกาหลีนะครับ
เกมของบุรีรำนั้นก็อ่อนลงไป ในแดนหน้า นะครับ คือเจ็บตั้งแต่ ครึ่งแรกนะครับ
ปตันทีมของบุรีรำนั้นโดนใบแดงใบแดงไล่ออกนาทีที่ ห้าสิบหก ด้วย
ก็จบเกมครับบุรีรำนั้นรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม F ส่วน เอฟ ซี โซนั้น
หลังจากฝูงของกลุ่มครับยิงซะเยอะเลยหกประตูนะครับ
นี่ก็เป็นการแพ้ที่ เยอะที่สุดนะครับ
ยังไม่พอเป็นการหยุดสถิติไม่แพ้ใคร สี่สิบห้า นัดติดต่อกันในทุกรายการของบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ต้องดูว่าจะกลับมายังไงนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มาวันนี้ก็มาในชุดเก่งของพวกเขาก็คือสีม่วงนี่แหละครับ
เปิดบ้านแพ้กับทางด้านซานตงลู่เหนิงทีมอันดับสามของเชนิสซุปเปอร์ลีกไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
เกมนี้เนี่ยเจ้าถิ่นขึ้นนำก่อนครับจากโคเฮชิมิซึนาทีที่ หกสิบสี่ แต่ว่าทีมเยือนจากจีนครับ
มายิงสองลูกรวดจากยางสู้นาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับ
และได้ประตูชัยจากดิเอโกทันเดอรี่กองหน้าทีมชาติบราซิลนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ลูกนี้เลยครับ
โปรแกรมนัดถัดไปนะครับในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่เลยครับ